เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกลางดึกคืนที่ผ่านมาค่ะพื้นที่สภ.ภูหลวงนะคะที่จังหวัดเลย
เหตุการณ์นี้กลางดึกคืนที่ผ่านมาตำรวจสพภูหลวงไปตรวจสอบ
มีคนถูกยิงเสียชีวิตอยู่ในกระท่อมท้ายหมู่บ้านโนนพัฒนาที่อำเภอภูหลวงจังหวัดเลย
ผู้เสียชีวิตชื่อว่านายสิทธินนปานพิมพ์อายุสี่สิบเจ็ดปีค่ะ
นอนอยู่บนเปรยวนนั่นแหละค่ะถูกยิงนะคะถูกยิงด้วยปืนจุด๓๘
เข้าที่ชายโครงขวาหนึ่งนัดที่ต้นขาแขนขวามีรูกระสุนชนิดลูกปลายกว่าสิบรู
บนพื้นกระท่อมมีปืนพกสั้นจุดสามแปดตกอยู่หนึ่งกระบอก
อาวุธปืนสั้นไทยประดิษฐ์อยู่ในกระเป๋าสะพายของผู้ตายอีกหนึ่งกระบอก
แล้วใกล้ใกล้กับศพมียาบ้าตกอยู่ด้วยเม็ดหนึ่ง
ทีนี้พอไปตรวจสอบในกระท่อมอะค่ะก็ไปเจอปลอกกระสุนปืนจุดสามแปดตกอยู่หนึ่งนัด
กระสุนปืนจุดสองสองอีกสองนัดแล้วก็มียาบ้านะคะห้าเม็ดมียาไอซ์ด้วยจำนวนนึง
คาดว่าน่าจะเป็นของคนร้ายที่ทิ้งเอาไว้หลังลงมือก่อเหตุ
เจ้าหน้าที่ก็เก็บทั้งหมดนี้เอาไว้เป็นหลักฐานค่ะ
ตำรวจสอบสวนทราบว่านายสิทธินนท์ผู้ตายเป็นชาวจังหวัดเพชรบูรณ์
รับเหมาก่อสร้างในหมู่บ้านนี้สามเดือนกว่าแล้วนะคะ
ก่อนเกิดเหตุชาวบ้านได้ยินเสียงปืนดังมาจากในกระท่อมของผู้ตายสองนัด
ก็เลยแจ้งตำรวจให้ไปตรวจสอบปรากฏว่าก็พบว่าผู้ตายเนี่ยนอนเสียชีวิตอยู่บนเปรยวนถูกยิง
ก็เลยคาดว่าคนร้ายน่าจะบุกเข้าไปในกระท่อมของผู้ตาย
ผู้ตายน่าจะใช้ปืนจุดสามแปดยิงต่อสู้กับคนร้าย
แต่คนร้ายกระหน่ำยิงใส่ด้วยปืนปืนลูกปลาย
จนเสียชีวิตแล้วคนร้ายก็หนีหายไปในความมืด
ตอนนี้อยู่ระหว่างติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีนะคะ
ยังไม่รู้ที่มาที่ไปว่าเกิดจากอะไร